ดูความคืบหน้าของนายโอกันหน่อยครับ
นายโอเป็นผู้ต้องหาคือเขาเสพยาบ้าจนมีอารมณ์ทางเพศ

ข่มขืนคุณยายท่านเป็นชีพรามอยู่ที่สำนักสงฆ
และท่านก็พิการขาขวาขาดด้วย
ข่มขืนท่านนะตำรวจจับกลุ่มได้นะฮะ
แล้วเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาออกอุบาย
ตำรวจเดี๋ยวผมขอเอาถุงปัสสาวะไปทิ้งหน้าโรงพักแป๊บนึง
มีกุญแจมืออยู่นะสิบเวรก็เดินตามไป
เดินตามไปกล้องก็จับได้สักพักวิ่งหนีหายไปเลย

หลบหนีไปพร้อมกับกุญแจมือคุณผู้ชม
แล้วสิบเวรในภาพต้องโดนตั้งกรรมการสอบ
ด้วยว่าทำไมปล่อยให้หนีไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ครับนี่ฮะเดินตามไป

แล้วก็ผู้ต้องหาก็หนีไป คือมันเริ่มตั้งแต่ทำไมถึงอนุญาตให้เอาถุงปัสสาวะไปทิ้งเอง ใช่ แล้วไปทิ้งหน้าโรงพักด้วยนะ เออแล้วมันอยู่ในพื้นที่นอกการควบคุมไปอีกอะ เนี่ยครับ ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดกล้องวงจรปิดจับภาพได้ฮะในพื้นที่สพนเรือ
ขณะที่สิบเวรกำลังนำตัวนายอัจฉริยะศรีธามหรือว่านายโออายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้
เขาถูกจับในการที่เขาเป็นผู้ต้องหาข่มขืนยายวัยเจ็ดสิบเก้าปี
ซึ่งบวชชีพรามอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในอำเภอหนองเรือ
เขาเสพยาเสพติดเสพยาบ้าแล้วก็ไปก่อเหตุข่มขืนคุณยายเข้า
ก็โดนจับกลุ่มตัวมาแต่เขาออกอุบายครับออกอุบายอ้างกับตำรวจว่า
เดี๋ยวขอเอาถุงเก็บปัสสาวะไปทิ้งถังขยะหน้าโรงพักแป๊บนึง
สิบเวรก็เดินตามไปห่างแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีไปทั้งที่มือยังใส่กุญแจมืออยู่
ตำรวจก็ทำการสืบสวนเร่งล่าตัว
หลังจากโอหลบหนีออกจากโรงพักตอนแปดโมงเช้าของวันที่สิบห้ามีนาคม
โมงเขาขี่รถจักรยานยนต์แต่รถคันนั้นไปขโมยมา
ไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านหนองหอยตำบลจราเข้อำเภอหนองเรือ
ให้เพื่อนช่วยตัดกุญแจมือออกตัดแค่ตรงกลางที่มันเป็นโซ่นะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็ยังเสพยาบ้าต่อด้วยกันจนถึงเย็นคุณผู้ชมนะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนของนายโอซึ่งเสพยาด้วยกันยอมรับในโอมาครับ
แล้วก็ให้เพื่อนช่วยเอาอะไรบางอย่างตัดกุญแจมือออกแล้วก็เสพยากันต่อจนถึงเย็น
บอกว่าไปก่อเหตุมาเนี่ยเฮ้ยไปข่มขืนแม่ชีมาว่ะ
นะฮะแล้วตอนนั้นเสพยาบ้ามาแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็เลยไปก่อเหตุซึ่งคุณยายก็ทราบทีหลังว่าเขาก็พิการขาขาดด้วยอันนี้อันนี้เพื่อนบอกนะครับ ซึ่งนายโอเล่าให้ฟังนายโอเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนงานในไร่กระชายซึ่งอยู่ถัดจากวัดไปสักห้าร้อยเมตรเท่านั้นครับ
พอเสพปุ๊บก็แยกย้ายกันไปตอนห้าโมงเย็นอันนี้เพื่อนเล่านะครับทีนี้
เมื่อวานนี้มีคนเห็นนายโอไปขอบุหรี่ชาวบ้านสูบแล้วก็ไปขอน้ำชาวบ้านดื่ม
ตำรวจแกะรอยไปครับแกะรอยไปตามที่ได้ข้อมูลมาสืบต่อ
จนกระทั่งเย็นของเมื่อวานนะตำรวจตามไปจับกลุ่มนายโอได้
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักสงฆ์จุดที่เขาไปข่มขืนนั่นแหละนะ
แล้วก็นำตัวไปที่สพนเรือทันทีเพื่อสอบปากคำ
นี่จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ครับ
โอเขาบอกว่าผมขอโทษคุณยายจริงนะ
กับสิ่งที่ผมทำผมอยากจะขอโทษ
ผมทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

ผมก็ขอโทษสิ่งที่ผมทำผิดไปครับ

แล้วตอนนั้นคิดยังไงถึงไปทำกับยายแก่คนนั้นแบบนั้น

วันนี้เราเมาไหมเมื่อคืนก่อน

ก็ ค่อนข้างจะบ่อยครับพอผ่านไป ครับผม ค่อนข้างบ่อยผ่านไป
ต้องต้องใกล้กันครับมันใกล้กัน
ทำไมถึงมาเลือกยายรู้ไหมว่าแกเป็นพิการขนาดนั้นรู้ไหม
ก็ มันชั่ววูบครับพี่
ก็เมายาแล้วครับเมายาแล้วฮะทุกอย่างมันหน้ามืดตามัวไปหมดแล้ว
กันทุกวันแหละเดินผ่านไปผ่านมาแหละ
ก็นักข่าวพยายามถามแล้วไปทำยายทำไม
เขาก็ขอโทษจะกลับตัวจะไม่ทำอีกก็ว่ากันไป

นกักขังหน่วงเหนียวด้วยแล้วก็หลบหนีการคุมขังของเจ้าพนักงานด้วยนะครับนะฮะนอกจากนี้ตำรวจเองก็คือทางด้านของพันตำรวจเอก
พบกรกวินโยธินนะครับท่านเป็นภูมิกับสพนเรือบอกว่าเดี๋ยวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะตั้งกรรมการสอบ
ตำรวจที่อยู่ในภาพเนี่ยที่เป็นผู้คุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ว่าทำไมถึงได้ปล่อยให้ผู้ต้องหานั้นเดินออกไปแล้วก็
หลบหนีไปได้ก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบถ้าเกิดผิดก็ว่าไปตามกระบวนการ
นี่เห็นไหมโอ้โหพาตำรวจซวยไปด้วยเลย